แต่ด้วยเหตุผลอะไรมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
เพื่อมาหลอกลวงประชาชนให้ลงทุนรวมทั้งชักชวนลงทุนโดยแอบอ้างชื่อบริษัท
จดทะเบียนหรือสัญลักษณ์กรตไว้แอบอ้างผู้มีชื่อเสียง
ให้นักลงทุนมาลงทุนเพื่อได้กำไรที่สูง
มีผู้เสียหายมากกว่า สองแสน ราย มูลค่าเสียหายมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท
อาจจะต้องรับผิดชอบในการสกรีนผู้มาลงโฆษณาด้วยนะครับ
ทำให้ทางสนามบินดอนเมืองครับมาแจ้งเตือนผู้โดยสาร
ที่จะเดินทางในวันนี้ระหว่างตีสี่ที่ผ่านมาถึงเที่ยง
ต้องเผื่อเวลาก่อนการเดินทางอย่างน้อยสองชั่วโมง
ส่วนเที่ยวบินระหว่างประเทศต้องเผื่อเวลาก่อนเดินทางอย่างน้อย สาม ชั่วโมงครับ
และขอให้ผู้โดยสารตรวจสอบเส้นทางและตารางเวลาเที่ยวบิน
ที่จะเดินทางกับทางสนามบินอีกครั้ง
ป้องกันความผิดพลาดในการเดินทาง
หากมีข้อสงสัยต้องการถามรายละเอียดเพิ่มเติม
สอบถามได้เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ส่วนเรื่องนี้ต้องรู้ครับเพราะว่ากระทบกับทุกคนโดยกรมอุตุนิยมวิทยา
พยากรอากาศช่วงวันนี้ครับ
ทั่วประเทศไทยทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพและปริมณฑลรวม สามสิบเก้า จังหวัด
จะเจอกับฝนตกหนักถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
โดยทุกพื้นที่จะเจอกับฝนฟ้าขนองถึงฝนตกหนักบางแห่งครับ
ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวเนี่ยระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม
อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา
ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับ